คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เราไปดูบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ทางกอรรสก็คาดว่าน่าจะมีประชาชนเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้ากันมากกว่าปกติด้วยนะคะ
ก็เลยเป็นการจัดอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุรวมถึงผู้พิการที่ต้องการจะเข้ามาด้วยนะคะ
มีการตั้งจุดคัดกรองพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะคะมีประชาชนทยอยเดินทางมาเข้าแถว
เพื่อรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นจำนวนมาก

โดยมีประชาชนบางส่วนนะคะที่มาไกลจากต่างจังหวัด
โดยมาเข้าแถวรอตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ
ประชาชนจากจังหวัดสุรินทร์กลุ่มนี้นะคะเดินทางมาค้างคืนที่ท้องสนามหลวง

เพื่อรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าในเช้าวันนี้
โดยบอกว่าครั้งหนึ่งเคยได้เข้าเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด
ค่ะ เคยได้จับนายหลวงจับมือฉันตั้งแต่ ตั้งแต่ลูกยังเล็กนะตั้งไปอยู่ที่ทางพศอะไรจำไม่ได้อยู่ที่ไอ้บ้านธาตุอำเภอรัตนบุรีโน่น เสด็จไป แกได้จับมือยายแล้วแกสัมภาษณ์ยายว่าอยู่ที่ไหนว่าอยู่สุรินทร์ แกเสด็จไป

แล้วก็ส่งไปที่บ้านฉันสามครั้งที่บ้านฉันน่ะสามครั้ง
เช่นเดียวกับปรีชาสมบูรณภาษณะชาวจังหวัดสมุทรปราการ
ที่ออกเดินทางมาจากบ้านตั้งแต่ตี๓
เพราะตั้งใจว่าวันนี้จะต้องเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ได้ ตีสามกว่าๆอาศัยมาด้วยรถแท็กซี่นะครับเพราะว่าจะสะดวกดีแล้วก็ลงมาก็ได้ คือ เขาบริการด้านนู้นเห็นเป็น นั่งรถวีลแชร์เขาก็เลยบริการเรื่องความสะดวกคือให้ผ่านได้ตลอด แล้วก็เข้ามาจนถึงจุดคัดกรองที่นั่งโต๊ะรอฮะ ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมง แล้วก็เขาก็จะอำนวยความสะดวกอยู่เรื่อยแล้วจนมาถึงตรงนี้
ขณะที่กองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังหรือกอรรสร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้จัดจุดคัดกรองพิเศษสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการโดยแบ่งเกณฑ์ออกเป็นสามประเภท
คือผู้สูงอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ผู้สูงอายุที่มีอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปี
และร่างกายอ่อนแอหรือสุขภาพไม่ดีและประเภทผู้พิการเด่นชัดคือมีบัตรประจำตัวผู้พิการ
โดยทั้งสามกลุ่มนี้นะคะจะอนุญาตให้มีผู้ติดตามได้สองท่านรวมเป็นสามท่าน
และจะจัดเจ้าหน้าที่สำหรับช่วยเข็นรถวีลแชร์โดยเข้าช่องทางพิเศษเต็นท์สิบสามหลังถนนพระมหาธาตุ
สามารถเข้าได้รอบละห้าคนค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่และจิตอาสาจากภาคส่วนต่างๆนะคะ
ก็ยังคงอำนวยความสะดวกให้ประชาชนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
สำหรับยอดประชาชนที่มาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าในช่วงเช้าวันนี้นะคะ
ล่าสุดทางกอรรสแจ้งว่ามีจำนวนประมาณ เก้าพัน คนค่ะ
โดยคาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้นะคะจะมีประชาชนทยอยเดินทางมามากขึ้นค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ